อยากจะโบกมือแบบนางงามบ้าง
กมือแบบนี้แหละฮะแต่ว่าไปดูตัวจริงเขาดีกว่า
มาริยากลับมาถึงเมืองไทย
โอ้โหคนไปต้อนรับที่สนามบินสุวรรณภูมิกันครับ

หน้าสีตาของเธอสดชื่นแจ่มใส
พร้อมกับรอยยิ้มที่มอบให้กับคนไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันหน่อยฮะ

รักจริง ๆ เลยของทุกคนของชาวไทยทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าใกล้ชิดกับ
เมืองไทยมากขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายของมาริยาค่ะ เพราะว่าในทุกวันเนี้มาริยาก็อยากจะทำให้คนไทยมีความสุข
แล้วในขณะนี้เนี่ยที่ได้รู้สึกถึงความ
อบอุ่นแล้วก็รู้สึกถึงทุกอย่างที่พี่ทุกคนได้ทำให้
มาริยาเนี่ย ทำให้มาริยายิ่งจะอยากจะทำทุกอย่างให้เต็มที่มากขึ้นให้ดีที่สุด แล้วก็อยากจะให้คนไทยมีความสุข
มาริยาเนี่ยโอ้โหกองเชียร์ครับข้างเลยนะฮะ

ใช่หลายคนไปต้อนรับหลังจากที่มาริยาเดินผ่านผ่านด่านเข้ามาแล้ว
แฟนคลับแล้วก็คนไทยเห็นมาริยามาถึงกรี๊ดกันลั่นสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่มีความสุขจริงนะครับ
ประกวดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพราะว่าจำได้ว่าช่วงเช้าวันนั้นเราแทบจะไม่ได้ทำงานทำการกันเลยทีเดียว ให้กำลัง ใจให้กำจ้องหน้าจอ
ให้กำลังใจเธอนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับของนางงามเนี่ยนะครับ
แต่ตอนนี้มงไม่ลงเธอก็โอ้โหเราก็รักเธอสุดหัวใจกันแล้วนะฮะ
เธอบอกว่าเธอทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยให้ดีที่สุด
และขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นให้เธอได้ทำหน้าที่ตรงนี้
ซึ่งหลังจากนี้ก็เตรียมปฏิบัติภารกิจเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม
เดินหน้ารณรงค์และแก้ไขปัญหาท้องก่อนวัยอันควร
และต้องการให้สังคมหันมาตระหนักให้มากขึ้นในเรื่องนี้
ฟังเสียงเธอในช่วงของภารกิจหน่อย
เมื่อกี้เสียงเธอในช่วงของการขอบคุณ

คราวนี้การเดินหน้าภารกิจของเธอจะเป็นอย่างไร

กลับมาแล้วแล้วก็ได้รู้สึกว่ามีคนจะฟังมาริยามากขึ้นมาริยามีเว
ทีที่ยิ่งใหญ่มากตอนนี้แล้วก็อยากจะให้คนให้อยากจะรวม
พลังของทุกคนมาเอิ่มช่วยมาริยาในใน
มันแรงควรค่ะข้อนี้เป็นอะไรที่แม่พูดตั้งแต่
แรกแล้ว แล้วก็เป้าหมายของมาริยาเนี่ยใน
สุดเลยคือสงกรานต์แล้วก็รู้สึก
ในที่มาริยากลับมาตอน

ทำทุกอย่างเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนี้ได้เร็วขึ้น

ต่อสาธารณประโยชน์แล้วก็ต่อสังคม

คนก็ต้องถามเรื่องของการประกวด

ใช่มีเพราะว่าหลังจากการประกวด
เกิดขึ้นแล้วมีดราม่า

ทั้งเรื่องของชุดราตรีที่สวมใส่

ที่บอกว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจ
เนี่ยนะคะมาริยาบอกว่า
ใส่แล้วมั่นใจ

ไม่ได้มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นเลยนะคะ

อลังการขอบคุณสำหรับพี่หมู
ส่วนเรื่องของการตอบคำถาม
เธอบอกว่าทำดีที่สุดแล้ว

แต่ณวินาทีนั้นเธอทำดีที่สุดแล้ว
บอกแบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่า
รวมถึงมองข้ามเรื่องราวดราม่าและมองไปข้างหน้าพร้อมๆกับมาริยาค่ะ
ก็ตอนอยู่บนเวทีเนี่ยแล้วก็ดันได้ยินคำถามเนี่ยมาก็รู้สึกอึ้งเหมือน
กันค่ะ รู้สึก แล้วขนาดสองสามวันผ่านไปเมียก็ยังรู้สึกอึ้งเลยค่ะกับคำถามนี้ แต่ว่าเมียก็ได้คิด
แล้วค่ะว่าทำไมเราอึ้ง
แล้วมาริยาคิดว่าแบบการที่เราไม่สามารถตอบได้เนี่ย
เราขาดอะไรสักอย่างในยุคเรา
แล้วอันนี้ก็ทำให้มาริยายิ่งแบบอยากจะทำทุกอย่างได้แบบเต็มที่มากกว่านี้
อยากจะสามารถ ทำให้คนมาฟังด้านนี้

ก็ดราม่าอะไรที่เกิดขึ้นก็คิดว่าเป็นแค่

เต็มที่เลยค่ะบางทีคนจะชอบจับ

แต่ว่าเราต้องแบบเราต้องดูแล้วก็เราเรียนจากนั้นเราไม่ต้องมามาเศร้าไม่ต้องไม่ต้องคิดมากเราต้องเติบโตจากจากอะไรแบบนั้นนะคะ ก็อยากจะให้แฟนๆได้ได้รู้บ้างแล้วก็ได้ได้คิดบ้างว่าแบบเอ่อถ้ามีใครมาติเราเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย ขำมันไปไม่เป็นไรเราก็จะดีขึ้น

แม้ไม่ได้ไปก็ตามก็ส่งใจไปให้เธอตลอดนะครับ
แต่ว่าแฟนคลับเยอะมาก
แล้วก็เราฟังเสียงของแฟนคลับในการพูดถึงมาริยากันหน่อยนะฮะ
รู้สึกดีใจครับดีใจที่ได้เห็นตัวจริงเขา
คือเราดูเขาจากในทีวีเราก็ปลื้มมาก

ก่อนหน้านี้มีคนมาสัมภาษณ์ว่าชอบตรงไหนของมาริยา
คือถามดีกว่าว่า
เราทำไมต้องไม่ชอบเขาเขามีอะไรไม่ดี

คือเขาเป็นคนที่ทำให้เรามารอรับกับประเทศไทย
ชอบเพราะว่าชีแบบสูงแล้วก็ดูสง่า

หนูคิดว่าปีนี้แบบเราก็มีความหวังว่า

แต่ไม่ได้วันนี้ก็รู้สึกว่าก็ดีใจแล้วค่ะที่เข้าไปถึงห้า

มาริยาทำเต็มที่แล้วถ้ามาริยาบอกว่ามาริยาทำเต็มที่แล้ว
เราก็รู้สึกว่าคือซัพพอร์ตเต็มที่
ถ้าน้องทำเต็มที่แล้วเราก็เชียร์ต่อไปแล้วก็กล้าเดินต่อไปด้วยกัน
นี่ฮะชอบชีชีสวย

แล้วก็มั่นใจเนี่ยแหละครับแล้วก็ยังให้กำลังใจต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ก็แม้ว่ามาริยาจะไม่สามารถคว้ามงกุฎนางงามจักรวาล
ตามที่หลายคนคาดหวังไว้แต่ว่าการเข้าไปหนึ่งในห้า

เข้าไปถึงรอบลึกที่สุดเท่าที่เราก็เคยทำมาเหมือนกันนะครับ
ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่และความภาคภูมิใจของคนไทยมาก
เพราะว่าเราย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ
แฮชแท็กไทยแลนด์ในทวิตเตอร์ในช่วงของการประกวด

ติดอันดับ top five ของทวิตเตอร์แฮชแท็กของโลกในชั่วข้ามคืน ใช่
เผยแพร่วีดีโอสตอรี่หรือวีดีโอแนะนำตัว
ของผู้เข้าประกวดจากทั่วโลก เก้าสิบ กว่าประเทศ
แต่คัดเลือกวีดีโอของมาริยาเป็นอันดับหนึ่ง
หมายถึงว่าขึ้นเป็นเรื่องแรก
และคลิปวิดีโอของมาริยานี่แหละครับ
เผยแพร่ในเฟซบุ๊คสร้างปรากฏการณ์
การรับชม หนึ่ง ล้านวิวในเวลาเพียง สิบสี่ ชั่วโมง

จากผู้เข้าประกวดทั้งหมด

พอเผยแพร่ออกไป สิบสี่ ชั่วโมงถึง หนึ่ง ล้านวิวแล้ว
แล้วก็ผลโหวตต่างการส่งกำลังใจเข้าไปในโซเชียลต่าง
โอ้โหมันขึ้นเยอะมาก

ติดอันดับโลกหลายอย่างมากมายนี่แหละฮะ

เป็นที่ชื่นชมและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
นี่ก็เป็นหนึ่งความภูมิใจที่มาริยาได้รับหนึ่งกำลังใจ
และมาริยาจะเข้าไปพบกับนายกรัฐมนตรีในวันอาคารที่ สิบสอง ธันวาคมนี้
เวลา แปดโมงครึ่งที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนั่นเองนะครับ
เราก็ยังคงให้กำลังใจมาริยาต่อเนื่องนะฮะ
การทำหน้าที่ของเธอนะครับที่เธอบอกว่าจะรณรงค์เรื่องของการป้องกันการท้อง
ก่อนวัยอันควร ก่อนวัยอันควรเนี่ยนะครับ